ก็เดี๋ยวดูกันหน่อยว่าสีสันจากข้างในนะครับ
พอเล่าเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวลองดูกันว่าสีสันจากด้านนอก

ก่อนที่พิธีเปิดจะเริ่มขึ้นเนี่ยนักกีฬาเขาต้องต่อแถวที่ผมเล่าให้ฟัง
ก็คือต่อ แถวตั้งแต่ปากทางเข้า ค่ะ

ต่อแถวกันยาวขึ้นมาถึงทาง เข้าสนามเลย ค่ะ
ไปดูหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยอิริยาบทเป็นอย่างไร

ติดตามรายงานจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
แม่ถึงคิวกีฬาแห่งชาติทั้งที

มีทัพนักกีฬาและเจ้าที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเลยทีเดียว

ก็ไม่พลาดเก็บภาพเป็นที่ระลึกครับ
ทำอะไรกัน นี่เราถ่ายรูปมาเก็บความประทับใจเหรอ ทำไมเราไม่ไปถ่ายกับเพื่อนบ้างอะ อ๋อ ถ่ายรูปค่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ค่ะก็ส่งในไลน์ค่ะ เก็บทำ port เรียนต่อค่ะ ค่ะค่ะแห่งชาติค่ะ แล้วพอเรียนต่อด้วย เราแข่งกีฬาอะไรครับ แห่งชาติ รู้พี่รู้กีฬาแห่งชาติกีฬาที่เราเล่นอะไรกีฬาอะไร มั่นใจแค่ไหนในการแข่งขันกีฬา อยากได้เหรียญไหม สู้ๆนะ มาต่อกันที่ทัพนักกีฬาจันทบุรีครับ กีฬาแฮนด์บอลค่ะ ไม่รู้สิค่ะ อยากได้ค่ะ ค่ะ

ก็ไม่พลาดที่จะนำลูกอมรสทุเรียน
มาฝากพี่น้องจังหวัดอื่นให้ได้ริมลองกัน
เห็นแว๊บครับนี่ทุเรียนท็อฟฟี่ครับ
ผมแอบแปลกใจนิดนึงว่าทำไมถึงเอาทุเรียนมา
คือมันเป็นธรรมเนียมของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ที่ว่าไปแข่งกีฬาที่ไหนต้องติดของฝากเล็กน้อย

เหมือนกับแจกพวกเพื่อนนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่

โอ้ตายแล้วทุเรียนด้วย ว้าว

ถือเป็นเรื่องปกติที่ต้องพบเจอกันอยู่แล้ว
แต่น้องคนนี้ครับสงสัยจะซ้อมหนักมากไปหน่อย
พอมีเวลาว่างก็พักเก็บแรงสักนิด

เรื่องน่ารักของน้องจากจังหวัดชุมพร

กำลังเก็บภาพงามของสาวน้อยนางหนึ่ง
ทันใดนั้นเอง มีเสียงตะโกนมาว่าโดนใจ

เมื่อกี้เราพูดอะไร
พูดว่าอะไรนะ พูดไง สวยสวย

ขอบสนามจากนครสวรรค์เกม
ศักดิ์ กายสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน